นี่จากชนบุรีใช่ไหมดิฉันมีจากจันทบุรีมาส่งเข้าประกวดนะคะ
เป็นประเพณีชักเกยอร์เกวียนพระบาทค่ะ
ในการแข่งขันนี้เนี่ยนะชักเกยอร์เนี่ยนะมีสวลงแข่งด้วยนะ
สวที่แปลว่าสูงวัยค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าสองทีมรวมกันอายุร่วมพันปีเลยทีเดียว
ไปดูควันหลงสงกรานที่วัดตะปอนใหญ่ในอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะ
เขาจัดกิจกรรมมหาสงกรานชักเกยอร์เกวียนพระบาทและแห่ผ้าพระบาท
ย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองขลุงค่ะ
การแข่งชักเกยอร์เกวียนพระบาทเนี่ยนะเป็นการละเล่นท้องถิ่นของตำบลตะปอนค่ะ
ก็แบ่งกันออกเป็นสองฝ่ายนี่แหละแต่ว่าจำนวนแล้วแต่ค่ะ
ฝ่ายไหนอยากเยอะฝ่ายไหนอยากน้อยไม่ว่ากันนะคะ
ดูจากเพศจากวัยแล้วก็จำนวนคนแล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ
บางคนถือไม้เท้า เดินถือไม้เท้ามาช่วยเพื่อนดึงก็มี
แต่นี่คือบางทีเขาก็มีแอคถ่ายแอคดึงกันก่อนนะ

ให้มีภาพที่สวยงามก่อนเพราะพอถึงเวลาที่ต้องแข่งขันจริงแล้วเนี่ย
ทุกคนก็จะทุ่มเทเต็มที่กับการแข่งชักเกยอร์เกวียนพระบาทเนี่ยแหละนะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าสองทีมอายุรวมกันเป็นพันปีคุณผู้ชม
กองเชียร์ก็เชียร์กันสนุกเลยนะคะ
พอแข่งขันจบลูกหลานก็จะเข้าไปช่วยกันพยุงฮิ้วปีก
ส่งยาดมส่งยาหม่องให้ดมพัดวีกันแบบนี้
มันเหนื่อยอะ มันไม่ใช่แบบว่าแหมใช้แรงแล้วก็จะสามารถแข็งแรงปึงปังได้ตลอดเวลาขนาดนั้นเนาะ ใช่
กลัวว่าจะเป็นลมล้มพับกันไปซะก่อน
ส่วนคู่แข่งขันต่อไปก็มีรุ่นเล็กรุ่นกลางก็มีตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ละค่ะ
หมู่บ้านชายก็เรียกเสียงหัวเราะสร้างความสนุกสนานไม่แพ้กันด้วย
แล้วงานนี้นะเขามีเงินรางวัลพร้อมกับถ้วยให้ผู้ชนะด้วยเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเลยทีเดียวจ้า
ดูสิแต่ละคนก็มีความสุขสนุกสนานกันนะคะเอาบรรยากาศแบบนี้มาให้ชมยามเช้าตรู่แบบนี้